กันที่ห้างสยามพารากรที่เกิดขึ้นเย็นเมื่อวานนี้ ค่ะ
เสียชีวิตไปสองศพบาดเจ็บอีกห้าคนนะครับวันนี้
ราชินีทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม

เชิญดอกไม้พระราชทานไปมอบแก่ผู้บาดเจ็บนะครับ
ในเหตุยิงกันกลางห้างพารากร แล้วมีผู้บาดเจ็บถูกส่งตัวมารักษาตัวที่โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์ ขณะที่นายจักรพงษ์แสงมณีรัฐมนตรี
ช่วยว่าการกระทรวงการต่างประเทศ ได้เดินทางมาเยี่ยม
ผู้ได้รับบาดเจ็บที่โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สามคนด้วยกันนะครับ
จากห้าคนสามคนอยู่ที่นี่มีนายวิเชียนวิจิขากีอายุสี่สิบเอ็ดปี
เป็นรอปภของห้างถูกยิงเข้าที่หลังด้านซ้ายหนึ่งแผล
บริเวณทางเชื่อม ซีชั้นสองฝั่งนอตนะครับ
คนที่สองก็คือนางสาวเพ็ญพิวัลมิตรธรรมพิทักษ์อายุสามสิบปีถูกยิงกระสุนเข้าศีรษะนะครับ
ตรงห้องน้ำจีเวลชั้นเอ็ม ตอนนี้อาการยังสาหัสไม่รู้สึกตัว
อีกหนึ่งคนนะครับเป็นหญิงสาวชาวจีนชื่อนางสาวลิซ่าอายุสี่สิบปีถูกยิงเข้าหน้าอกนะครับ
ตรงห้องน้ำชีเวลชั้นเอ็มตอนนี้อาการปลอดภัยแล้วนะครับ
เราก็พยายามสอบถามไปยังครอบครัวของ นางสาวเพ็ญพิวัลที่ตอนนี้อาการยังสาหัสนะครับ
ทางครอบครัวบอกว่าตอนนี้เธอยังอยู่ในห้องไอซียู ต้องให้แพทย์ประเมินอาการและคอยดูแลอย่างใกล้ชิดตลอดเวลานะครับ
ขณะเดียวกันรองศาสตราจารย์นายแพทย์ฉันชายสิทธิพันธ์ผู้อำนวยการโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์ พร้อมด้วยพลโนตรีอภิชาติสุริบุญญารักษาการผู้บัญชาการตำรวจท่องเที่ยว
วันนี้ได้ให้การต้อนรับเอกอัครราชทูตจีนประจำประเทศไทยในหานจื้อเฉียง ที่มาเยี่ยมผู้บาดเจ็บชาวจีนที่รักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์หนึ่งคน
ทางรองศาสตราจารย์นายแพทย์ชาญชาย บอกว่าเรื่องอาการบาดเจ็บของคนเจ็บต่าง
ขอให้รอฟังอย่างเป็นทางการจากทางกระทรวงสาธารณสุขนะครับ
ชื่อนางอัญพัฒน์ทิพย์จิรสกุลอายุประมาณห้าสิบปี
ถูกยิงที่ชั้นสามของห้างกระสุนเฉียวที่ไหล่ซ้าย
นะครับ ส่วนอีกหนึ่งคนนะครับทุกผู้ชมครับก็เป็นหญิงสาวชาวสปปลาวอายุยี่สิบแปดปี
นะครับกระสุนเข้าบริเวณรักแร้แล้วก็หลังตอนนี้อยู่ที่โรงพยาบาลกรุงเทพคริสเตียน
สำหรับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับมีผู้เสียชีวิตสองศพนะครับเป็นคนจีนหนึ่ง
แล้วก็บาดเจ็บอีกหนึ่งนะฮะถ้าเฉพาะคนจีนนะครับ
หลังสถานทูตจีนประจำประเทศไทยทราบเหตุการณ์
ตอนนี้สถานทูตจีนได้เร่งเปิดใช้กลไกฉุกเฉินในการตรวจสอบสถานการณ์
และทำงานร่วมกับเจ้าหน้าที่ฝ่ายไทยเพื่อดำเนินการเรื่องราวที่เกิดขึ้น
โดยได้ส่งเจ้าหน้าที่ฝ่ายกงศูนย์เร่งไปเร่งไปที่สถานที่เกิดเหตุทันทีนะครับ
เพื่อตรวจสอบสถานการณ์ตั้งแต่เมื่อวานนี้
รวมถึงไปตรวจสอบค้นข้อมูลประจำตัวของผู้เสียชีวิตแล้วก็ส่งผู้บาดเจ็บไปโรงพยาบาล
ซึ่งตอนนี้อาการของคนเจ็บที่เป็นคนจีนอาการก็ยังคงที่แต่ว่าอาการพ้นขีดอันตรายแล้วนะครับ